คุณผู้ชมขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้อย่างที่บอกว่าเรายังคงอยู่กับเรื่องของ
ขบวนการล้มฟุตบอลไทยลีกนะคะ
อย่างที่บอกว่ามีการจับกลุ่มผู้ต้องหาไปแล้วสิบสองคน
รายชื่อแต่ว่านายกสมาคมฟุตบอลยืนยันนะคะว่าจะเดินหน้าสุดซอย

คนสำคัญทั้งหลายที่อยู่เบื้องหลังนี้

ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณมิ้นคุณกอล์ฟครับ วงการฟุตบอล
คนที่ติดตามข่าวล็อกผลปอน กำลังจับตามองในเรื่องที่คุณมิ้นบอกเมื่อสักครู่
ว่าสุดท้ายแล้วที่นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยพลตำรวจเอกสมยศ
ออกมาดำเนินการดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ย มันจะเอาอยู่ไหม
เรื่องนี้สุดท้ายจะกลายเป็นมวยล้มต้มคนดูหรือเปล่า ปลายทางของเรื่องนี้จะจบยังไง
ผมได้สัมภาษณ์พลตำรวจสมยศพุ่มพันธ์ม่วงไว้
เอ้าเดี๋ยวไปลองฟังคำตอบจากคำถามเหล่านี้บางช่วงมาตอนครับ
คำสำคัญกับเรื่องกรรมการผู้ตัดสิน
เพราะก่อนหน้านี้ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องนี้พูดกันมาก
กรรมการผู้ตัดสินถูกยิงก็มีถูกตีหัวก็มีสารพัดสารพัน
ฉะนั้นคนดูที่เขาเชียร์บอลเนี่ย เขาอยากได้กรรมการผู้ตัดสินที่ ที่เขาไว้ใจ
ครับ ตรงนี้ นายกทำอะไรไปถึงไหน
ครับถ้าตรงนี้นะครับผมอยากจะเรียนพี่สุภาพ
ถึงว่าที่มาที่ไปหรือประวัติศาสตร์ของเรื่องการกำหนดผล
การแข่งขันฟุตบอลล่วงหน้าสักนิดนะครับ
เรื่องเรื่องนี้นะครับไม่ใช่เรื่องใหม่เป็นเรื่องเก่า ใช่
มีมานานเป็นสิบปีก็ว่าได้นะครับ ถูก
เหตุผลก็คือผู้บริหารสมาคมในอดีต
ผู้มีอำนาจในสมาคมในอดีต
หรือมีอิทธิพลในวงการกีฬา
อดีตผู้ตัดสิน ที่มีอิทธิพลนะครับอืม ฮะ
สิ่งตอบแทนไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองหรือ ตำแหน่งหน้าที่การงาน อืม
ทั้งหมดนี่คือผลประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้อง
และเป้าหมายก็คือต้องการได้รับชัยชนะเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้อง
ว่าจะทีมฟุตบอลหรืออะไรก็แล้วแต่
แต่ในยุคนั้นเนี่ยยังไม่มีการพนัน แพร่หลาย
ต่อมาฟุตบอลเนี่ยถูกพัฒนาเป็นฟุตบอลอาชีพ อืม
พอเป็นฟุตบอลอาชีพผลประโยชน์มากขึ้นครับ ครับ มหาศาล
เช่นเงินสนับสนุนจากรัฐบาล การกีฬาแห่งประเทศไทย อืม อื
เงินสนุนจากสมาคม เงินรางวัลจากสมาคม อืม
ที่มากที่สุดคือสปอนเซอร์ สินค้า ที่จะมาสนับสนุนสโมสรต่างๆเนี่ยอืมอืม
ตรงนี้นะครับ หลักร้อยล้าน หลาย ร้อยล้าน หลัก ร้อยล้าน
เพราะฉะนั้นความพยายามที่จะเอาชนะซึ่งกันและกันจึงมีมากขึ้น

ถ้าเอาชนะกันโดยวิถีของกีฬาเนี่ยไม่เป็นไร
แต่คนที่มีอิทธิพลมีบารมีหรือมีอำนาจที่เหนือกว่า
เพื่อให้ทีมตนได้รับชัยชนะ
ปัจจุบันมีการพนันเข้ามาเกี่ยวข้อง
และยิ่งการพนันฟุตบอลเนี่ยเข้าถึงได้ง่าย เออ
เดี๋ยวนี้ยกหูโทรศัพท์ก็สามารถแทงได้
ประเมินไม่ถูกว่าวงเงินเกี่ยวข้อง เท่าไหร่ ใช่ครับ
ยกหูโทรศัพท์ก็ได้บางคนมีเครดิต

ปัญหาที่เกิดขึ้นมันเลยผัวพันมาถึง
ผู้ตัดสิน นักกีฬา คนทำสโมสร ผู้ตัดสิน นักกีฬา อ่า

เพื่อให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบ
จากผลการแข่งขันแล้วก็เอาผลนั้นไปเล่นการพนัน
สุภาพคิดดูนะครับถ้ามีผู้อิทธิพลในวงการกีฬา
ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่มาบอกให้กรรมการตัดสิน
เข้าข้างทีมใดทีมหนึ่งโดยให้ชนะเท่านั้นเท่านี้ อืม
กรรมการเนี่ย รู้ผลล่วงหน้า และรู้ด้วยว่าตัวเองจะไปทำผลเป็นเช่นนั้นอืม
เขาจะไม่เล่นการพนันเหรอครับ
เขาจะไม่บอกเพื่อนเขาไปเล่นการพนันเหรอครับ
ไอ้เพื่อนก็ไปบอกต่อหนึ่ง เป็นสอง สองเป็นสี่อืม
วงมันจะขยายไปทั่วนะครับ อืม
เพราะฉะนั้นนี่ผมจึงเปรียบเรื่องนี้เป็นมะเร็งร้ายในวงการฟุตบอล
เมื่อผมรู้ว่ามีโรคร้ายต้องรักษาใช่ไหมครับ อืม
เป็นโรคร้ายต้องผ่าตัดเจ็บปวดแน่นอน มีผลกระทบแน่นอน อืม อืม
แต่ถ้าเราไม่รักษาวันนี้ตายไหมครับ
รอวันตายไหมครับ เราจะรอวันที่ อืม
วงการกีฬาฟุตบอลไทยล่มสลายเหมือนในประเทศเพื่อนบ้านเรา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
สมาคมทำอย่างนี้จะทำให้เกิดผลกระทบ
คนไม่เชื่อถือคนไม่ดูบอล
สปอนเซอร์ไม่เข้าอย่างที่พี่ว่า แต่ผมมองกลับ อืม
ถ้าเขาบอกว่าคนคนนี้หรือสมาคม
หรือวงการกีฬาฟุตบอลถูกชำระล้างถูกปัดกวาดแล้ว
เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาจะได้รับณต่อจากนี้ไปคือ
เป็นกีฬาจริง มีความบริสุทธิ์ยุติธรรม อืม
ไม่มีการกำหนดผลล่วงหน้า
ผมคุยกับสปอนเซอร์เขาบอกเขาพร้อมที่จะเข้ามา
สนับสนุนมากขึ้น เขากลับไม่อยากสนับสนุน
วงการกีฬาฟุตบอลถ้าเขามาสนับสนุนเหมือนถูกโกหก
เหมือนดูละคร ตบตา ซึ่งวันนี้ผมเชื่อว่า อืมอืม
สิ่งที่หลายคนกังวลเนี่ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้น
และที่สำคัญคือวงการพนันในประเทศไทยเนี่ย
มันไม่โตเหมือนในประเทศเพื่อนบ้านเราที่มีปัญหา
เช่นมาเลเซีย เวียดนาม เ พราะว่าบ้านเราเนี่ยครับ ฮะฮะ
กฎหมายยัง ยังห้ามอยู่ ยัง ยังไม่ให้เล่นการพนัน
แล้วก็การเข้าถึงไม่ง่ายเหมือนประเทศเขา
แต่ณวันนี้มันเริ่มง่ายขึ้นแล้ว ก็ที่สำคัญคือ มันเริ่มง่ายขึ้น แล้ว
เจ้ามือการพนันเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในประเทศไทยส่วนใหญ่ อืม
มันจะอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเราในมาเลเซียสิงคโปร์
ครับตรงนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่ว่า
ถ้าเราหยุดหรือทำให้ทุกอย่างไม่แพร่กระจายนะวันนี้ได้เนี่ย
มันคงส่งผลกระทบ บ้างนะครับ อืม
แต่มันไม่ถึงกับเลวร้ายอย่างที่ทุกคนกลัว
แต่ว่าเดิมพันธุ์มันสูงมากนะท่านนายก
คือหนึ่งท่านเขียขึ้นมาแล้วมันตื่นขึ้นมาแล้ว

ถ้าดันไม่ทะลุหรือในที่สุดท่านแพ้ ครับ

ครับนี่คือความกังวลใจของผม
ตั้งแต่ผม เข้าไปขอความ ช่วยเหลือ
ก็ให้ความกรุณาตั้งทีมงานขึ้นมาเลย
ให้ท่านพลตำรวจโทมนูเมฆหมอกเป็นหัวหน้าชุด

หาข้อมูลมาเนี่ยนะ เราก็กังวลว่า สิ่งที่เราหาข้อมูลมาเนี้ย
ถ้าเราจับไม่มั่นคันไม่ตาย และไม่สามารถทำอะไรเขาได้อืม
นั่นจะเสียหายยิ่งกว่า ถูก เพราะว่าเขาจะมองว่าอะ คุณไม่สามารถทำอะไรผมได้
ทีนี้ละเหลิงเลย แหวกหญ้าให้งูตื่นโบราณเขาว่าใช่ไหม
ณวันนี้เนี่ยเราทำงานกันมาหนึ่งปีเงียบๆนะครับสำเอ่อสมาคมกีฬาฟุตบอลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
Sport Radar บินมาคุยกับเราเดือนละสองครั้งสามครั้ง มีการรวบรวมจนกระทั่งเราแน่ชัด
เราถึงเปิดโปงขึ้นมาถ้าเราไม่สามารถจะทำอะไรได้ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องปิด อืม
ไม่ทำซะดีกว่า ไม่ ทำก็ ไม่มีใครว่าอะไรใช่ครับเพราะ ว่า ทำแล้ว
เหมือนประกาศแล้วแต่ทำอะไรเขาไม่ได้ แต่ตรงนี้ถือว่าเรามั่นใจ อืม
และเราคิดว่าผลได้ผลเสียได้มันมากกว่าเสีย ถ้าเราไม่ทำตรงนี้สิครับ
แล้วเขาจะมีความรู้สึกว่า โอ้โหทั้งสมาคม ทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ณวันนี้เนี่ยเราทำสำเร็จแล้วนะครับและผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้
มันก็ต้องมีความ ยำเกรงบ้างครับ ถ้าเผื่อขืนยังทำอยู่
ผมอยู่ตรงนี้ ผมก็ต้องเอาเกียรติยศศักดิ์ศรีผมเดิมพันกับคุณ

คิดไหมว่ามะเร็งร้ายจะลุกมาจัดการหมอ
ผมคิดว่าผมเป็นคนจริงนะครับ
ถ้าจะทำอะไรแล้ว ผมไม่กลัวครับ
เพราะว่าถ้าผมกลัวผมก็คงไม่แตะเรื่องนี้ตั้งแต่ต้น

ใช่ครับก็ไม่มีว่าใครว่าอะไร

แต่ถ้าผมไม่ทำอะไรผมปล่อยไปอย่างนี้นะครับ
มันจะเป็นบาดแผลในหัวใจผมไปตลอดชีวิตว่า

แล้วมันก็จะเป็นอะไรที่ผมจะต้องจำไปทั้งชีวิตว่า
เป็นคนที่ใช้ไม่ได้
ไม่ ใช้หน้าที่ของตัวเอง
หรือทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับ
วันที่ผ่านมาได้กำลังใจจากคนในแวดวงฟุตบอลเยอะไหม?
ก็มีเยอะมากนะครับที่บอกว่า

แต่ ก็มีบางกระแสที่เห็นต่าง อืม

เพราะว่าคนเราก็คิดเห็นไม่เหมือนกัน
แต่ผมคิดว่าสิ่งที่ผมทำนั้น
สังคมส่วนใหญ่คนดี จะเห็นด้วย อืม อืม
คนที่ไม่ดีหรือกลัวไปเองว่า
ถ้าผมสาวไปเรื่อย
จะถึงตัวเองและพวกพ้องประเภทวัวสลังหวะครับ

เขาก็แอบเป็นศัตรูทางใจกับท่านเยอะนะ

เล่นงานสมยศพุ่มพันธ์ม่วงได้ไหม?
คือถึงอย่างไรเขาก็ไม่เห็นดีเห็นงามในสิ่งที่ผมทำอยู่แล้ว
เพราะสิ่งที่ผมทำคือสิ่งที่พวกเขาไม่ได้ทำในอดีต

จะบอกว่าที่ไม่ทำเพราะกลัวปัญหาจะเกิดขึ้น
ผมกลับมองว่า คุณไม่คิดที่จะทำ

เพราะทำแล้วอาจจะไปติด

ประเภทรูปหน้าปัดจมูกนะครับ
ก็มีบางคนออกมาพูดว่า
เคยทำงานกับสปอร์ตเรด้า
แล้วก็ไม่สามารถดำเนินการอะไรได้

Sportradar เนี่ยเป็นบริษัทฝรั่งนะครับ
เขามีความตั้งใจหรือเวลาเขาทำงานเขาทำจริงจัง

เขาพร้อมที่จะมาทำงานกับผมทุกอาทิตย์

เพราะว่าเราใช้ข้อมูลเขาเขาก็ใช้ข้อมูลเรา
เขาเห็นความตั้งใจหรือความมุ่งมั่นของพวกผมต่างหาก
เห็นความมุ่งมั่นของสมาคมกีฬาฟุตบอล
เห็นความมุ่งมั่นของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เขาเชื่อใจและเขาคิดว่าเราทำจริง

คราวนี้สิบสองคนที่สารออกหมายจับเนี่ย

เนี่ยแบ่งเขากี่เปอร์เซ็นต์เรากี่เปอร์

เนี่ยนะครับก็ติดตามเรื่องการกำหนดผลการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยทั่วโลก ครับ ทั่วโลก
ประเทศไทยเนี่ยเขาตามมาตลอดเวลา นานแล้ว อืม
ครับเขา ตามมาแล้วแต่ข้อมูลที่เขาให้กับสมาคมในอดีต นานแล้ว
เขาให้เรา เออ เราเอามาดู อืม

มันไม่ใช่ลูกโทษธรรมชาติ

ผู้เล่น เจตนาให้เกิดลูกโทษ อืม อืม
ลูกที่ได้ลูกนี้ ผู้รักษาประตู
ไม่ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ อืม
ดูเหมือนว่าจะเจตนาปล่อยให้บอลเข้า เขาก็จะให้ข้อมูลเหล่านี้ เออเออ
พอให้ข้อมูลเรา เขาลงรายละเอียดแต่ละแมตช์แต่ละคู่
ใช่ครับใช่ครับ แล้วเขาเอาไปวิเคราะห์กับ ความเคลื่อนไหว
ของราคาการพนันซึ่งซึ่งเขามีความชำนาญมากกว่าเรา
เขาจะบอกว่าราคาแบบนี้
เจตนาต้องให้มีผลการแข่งขันเป็นอย่างนี้อย่าง นี้อย่างนี้ซึ่ง อ่า
ซึ่งเราไม่มีความรู้ตรงนั้น และมันออกมาตามที่เขาว่า
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ ของเราเนี่ยพอเราได้ เออ
ข้อมูลว่าคนนี้หรือเกมนี้น่าสงสัย
โฟกัสลงในรายละเอียดเลย ไปดูประวัติ อืม
นักฟุตบอลคนนี้ ทีมนี้ เคยทำเสียลูกโทษ อืม อืม
กี่ครั้งอะไรกี่ครั้ง หลังจากนั้น ผมก็
ต้องบอกท่านผบตรว่าได้โปรดใช้วิชาตำรวจ
ของท่านที่มีอยู่ใช้ความสามารถของลูกน้อง ท่านที่อยู่ อืม
ไปรวบถวนรวบรวมพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์
ที่เกี่ยวข้อง มันก็จะแผ่ไปเรื่อยสุดท้ายเราไปเจอตัว
คนคนหนึ่ง ใช่ ซึ่งซึ่ง อะ ที่ออกมา ยอมซัดทอด
ซัดทอดด้วย แล้วก็ความเชื่อมโยง ความเชื่อมโยงอืม ตัวเองเป็นด้วย เออ
ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทอง
มันก็เริ่มมีหลักฐานเพิ่มมากขึ้น
ต้องบอกว่าตำรวจไทยเก่ง นะครับเพราะว่า อืม
มีการดำเนินการจนสามารถได้หลักฐานแต่วิธีการ
ผมขออนุญาตพี่ไม่พูดว่าวิธีการเป็นยังไง
คืออย่างน้อยนายกสมาคมที่มาจากพบตรเก่า
แล้วมีน้องน้องนุ่งอยู่ในตำแหน่งอยู่เนี่ย
เบื้องหลังการถ่ายทำคราวนี้ต้องยกเครดิตให้เขาด้วยนะ
ครับใช่ครับคือตัวผมเองเนี่ยถึงเป็นอดีตพบตร.
ไม่มีปัญญาทำถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากน้อง
น้องท่านผบตรท่านนี้ท่านพลตำรวจเอกทิพย์จากทิพย์ใจจินดา
แล้วก็น้องผู้จัดการนครบานผู้จัดการสอบสวนกลาง
ทุกท่านให้ความร่วมมือเต็มที่เพราะ
ไม่อยากให้พี่เสียหน้า
เจ้าของสโมสร เขามีอาการยังไงเจ้าของสโมสรไทยลีกทั้งหลาย
ตรงนี้นะครับในเบื้องต้นเนี่ยผมอยากจะให้ความเป็นธรรม
กับเจ้าของสโมสร ผมเชื่อว่า
เชื่อมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ว่าสโมสรไม่มีส่วนเกี่ยวเกี่ยวข้องนะครับ
ทำไมผมเชื่ออย่างนั้นผมมีเหตุผลสโมสรแต่ละสโมสรลงทุน
เออ ใช่ ทำทีมเนี่ยเป็นร้อยร้อยล้าน จะมายอม
ให้นักฟุตบอลมีรายได้ สามแสน สี่แสน เพื่อล้มบอล
ผมไม่เชื่ออย่างนั้นครับ เพราะว่าเท่าที่คุยกับ อืมอืม
ทางสโมสรทางสโมสรนี่ไม่มีส่วนรู้เห็น
อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับสโมสรไม่ว่าทุกสโมสรที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
ก็ก็ก็ผมผมมองอย่างนั้นนะครับ

ครับ สามคนที่ได้มีประโยชน์มหาศาลในอดีต
จะมาเจรจายังไงคุยกันไม่รู้เรื่อง
ผมถามพี่สุภาพคิดว่าคนหนึ่งผมคุยรู้เรื่องไหมครับ
คุยรู้เรื่องครับอย่างที่ผมบอกผมเป็นคน
เพื่อนเยอะ แล้วก็เป็นคนมีหัวใจด้วย มีคนรักเพื่อนด้วย ครับ ฮะ ครับ
แต่ขอเรื่องเดียวครับ เรื่องกีฬา
ครับ ท่านผู้ชมครับ คำตอบทั้งหมดเนี่ย
ผมถามแทนท่านแล้วนะครับใครที่ข้องใจเรื่องนี้อยู่ติดใจอยู่
อยากจะฟังวันนี้ได้ฟังจากหูของท่านเองว่า
นายกสมาคมบอกกับพวกเรายังไง
เราจะตามเรื่องนี้กันต่อครับเพราะนี่คือเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งของสังคมไทย
ไม่เฉพาะแวดวงกีฬา แวดวงประชาชนทั่วไปก็ติดตามเรื่องนี้
ขอบพระคุณท่านนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชุปธรรมที่มาเป็นแขกเชิญของเรา
ขอบพระคุณท่านครับ ท่านนายก กับผมลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ พี่ครับ